ประเด็นแรกที่เราจะพูดถึงเรื่องของครูน้อย

ถูกต้องค่ะหลังจากที่หายไปช่วงนึง
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะรายการรถปลดทุกข์ดิฉันเองเนี่ยแหละ

ไปสอบถามสาเหตุใช่ค่ะกับครูน้อยว่าเพราะอะไร
ทำไมมันถึงเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น

บอกว่าเรื่องของการบริหารจัดการโดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง

แล้วก็ไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีพอ
ใจของครูน้อยเลยตั้งใจทำเพื่อเด็กๆนั่นเอง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคราวนี้ค่ะปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ครูน้อยบอกว่าแบกรับภาระทั้งหนี้สิน ครับ
ทั้งค่าใช้จ่ายต่างต่อไปไม่ไหวแล้ว
กลางเดือนนี้ จะต้องปิดบ้านครูน้อยจริงๆแล้วนะคะครับ

อย่างทางด้านกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ภายใต้การดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคม

ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลต่างของเด็กในบ้านครูน้อยแล้ว

มาหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนั่นเอง
แต่มีคำถามว่าครั้งนี้จะปิดจริงเหรอครู

แต่ว่าก็มีหน่วยงานมีภาครัฐภาคประชาชน

ทำให้สามารถที่จะเปิดดำเนิน
สิ่งต่างในการช่วยเหลือเด็กมาได้ถึงทุกวันนี้

ซึ่งครูน้อยครูนวลน้อยทิมกุล
ก็ประกาศปิดบ้านรับเลี้ยงเด็กอย่างถาวร
หลังวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
เพราะว่าทนแบกรับภาระค่าใช้จ่าย
รวมถึงปัญหาเรื่องของหนี้สินไม่ไหวแล้ว

มีภาระค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สองแสน บาท
แล้วก็ระบุด้วยว่าพยายามทำทุกวิถีทาง
ส่งเรื่องไปให้ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
เข้ามาช่วยเหลือเด็กอีกหกสิบห้าคน

เกิดอะไรขึ้นคะครูน้อย
เพราะว่ามันก็ต้องรีบปิด
จริงก็คิดไว้ระยะหนึ่งแล้วว่า
เพราะว่าถ้ามันอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้

เดือนนึงต้องขาดเงินเจ็ดแปดหมื่นอะไรอย่างนี้
ครูก็ต้องหาหาถ้าเปิดเทอมมันก็ยิ่งหนักใหญ่
เพราะมันภาระต่างมันถาโถมเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็ต้องปิดสิบห้าเนี่ยค่ะ
ล่าสุดนะคะทางด้านหน่วยงานนางนภาเศรษฐกร

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

บอกว่าได้รับหนังสือขอความช่วยเหลือจากบ้านครูน้อย

ทีนี้ใจความในหนังสือก็ระบุว่า
อยากให้ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชน
เข้ามาดูแลช่วยเหลือเด็กทั้งหกสิบห้าคน
ที่ตอนนี้บ้านครูน้อยดูแลอยู่เบื้องต้น
เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางกรมก็ได้ส่งนักพัฒนาสังคมเข้าไปเก็บข้อมูลเบื้องต้น
พบว่าเด็ก หกสิบห้า คนมีความต้องการที่แตกต่างกันไปค่ะ

จะนำข้อมูลต่างเหล่านี้มาประเมินอีกครั้ง
ว่าเด็กเหล่านี้จะให้ความช่วยเหลือในด้านใดได้บ้าง
หลังจากที่บ้านครูน้อยปิดอย่างถาวรนะคะ
ซึ่งบ้านครูน้อยเปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็มีเด็กอยู่ดูแลอยู่ทั้งสิ้นหกสิบห้าคน
เป็นเด็กปกติ หกสิบ คนรวมถึงเด็กพิการอีก ห้า คนนะคะ
เด็กส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของตนเอง

แต่ว่าจะมารับเงินจากครูน้อยในการเดินทางไปเรียนหนังสือ
ขณะที่บางส่วนก็มารับประทานอาหาร

แต่ไม่ได้อาศัยหลับนอนที่บ้านครูน้อยแต่อย่างใดค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีพ่อแม่ที่อยู่บ้านดูแลอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาครูน้อยมีปัญหาด้านของการบริหารจัดการเงินมาโดยตลอดเลยนะคะ
เหมือนกับข่าวต่างที่เราได้ยินได้ฟัง

แม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากบุคคล

แต่ก็ยังไม่สามารถจัดการปัญหาต่างเหล่านี้ได้นั่นเองนะคะ
ถ้าปิดจริงสิบห้าพฤษภาคมนี้
ก็เท่ากับบ้านครูน้อยมีอายุ ยี่สิบหก ปี ค่ะ
ปีที่บ้านครูน้อยก็สามารถที่จะสร้างเยาวชน
แล้วก็สร้างคนที่เป็นคนดีของสังคมในชาติได้เยอะเหมือนกัน
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นและคำถามว่าปิดจริงหรือเปล่า
ยังเป็นคำถามคาใจอยู่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น